ไลฟ์ไอจีสตอรี่จนได้เรื่องคุณผู้ชมค่ะ

ทั้งชายทั้งหญิงเก้งกวาง

ไม่ขอตอบกลับคนกลุ่มนี้

แต่ก่อนคือผมอยู่บ้านสบายถอดเสื้อ

มันก็ ล่อเสือชะนีเก้งมากเกินไป
ก็เป็นรูปวาบวิวก็มีนะ

หรือบางทีเขาก็อยากเห็นเราแบบ

ไปดูในละคร ตอนนี้ถ่ายอยู่ สามสี่ เรื่องถอดทุกเรื่องครับ มี direct ครับ direct มานะครับ สวัสดีค่ะ มาส่วนตัวเมื่อวานนี้

มานะครับ รูปนี่โอ้โห โอ้โหแบบน้อยชิ้นเหลือเกิน ยังไงครับ แต่ไม่ใช่พี่แจ๊กกะลีนแน่นอนนะ ไม่ไปส่งแบบนั้นล่ะค่ะ ยังไงคะยังไง